ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่อยนะครับ
ในการที่จะค้นหาร่างของผู้ชายคนหนึ่ง
ที่มาถ่ายรูปตรงขอบสะพาน
แล้วก็ตกลงไปในน้ำนะครับต่อหน้าต่อตาลูกสาว
เพราะว่าผู้เป็นพ่อนั่งอยู่ขอบสะพาน

ปรากฏว่าตัวเขาเองพลัดตกลงไปในน้ำ
โอ้โห หาร่างกันมาตั้งแต่เมื่อวาน

คือกรณีนี้ครับชายผู้รับเหมาก่อสร้าง
พลัดตกจากสะพานเทพสุดาลงไปในน้ำในเขื่อนลำเปล่า

ขณะที่เขาเองกำลังนั่งถ่ายภาพอยู่บนราวสะพาน
โดยมีลูกสาวยืนอยู่ข้างลูกสาววัยห้าขวบเองนะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเร่งค้นหาร่างของผู้สูญหายไปนะครับ
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดกรสินเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจ
ร่วมกันกระจายกำลังในการค้นหาร่างของนายธนกิจ

หลังจากเมื่อวานนี้ก็ได้ออกกันช่วยค้นหา
แล้วก็ภารกิจในช่วงค่ำคืนเมื่อคืนก็ทำกันอย่างเต็มที่นะครับ
แต่ปรากฏว่าไม่พบร่างก็เลยได้มีการหยุดพักนะครับ
เพราะว่าสภาพพื้นที่ค่อนข้างมืดนะครับ
แล้วก็บริเวณดังกล่าวน้ำลึกมากกว่าเกือบหกเมตรนะคุณ
ประกอบกับบริเวณใต้สะพานเทพสุดาข้ามเขื่อนลำเปล่านั้น

อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอสหัสขันธ์ที่จังหวัดกรสินนะครับ
กระทั่งล่าสุดช่วงเวลาเจ็ดโมงครึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ได้พบร่างของนายธนกิจแล้ว
โผล่ขึ้นจากน้ำห่างจากต่อหม้อสะพานเทพสุดา
จุดที่พลัดตกลงไปประมาณสิบเมตรในสภาพคว่ำหน้านะครับ
เสื้อยืดสีน้ำตาลนุ่งกางเกงขาสั้นสีกากี
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างขึ้นมาจากน้ำนะครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็แพทย์เวรโรงพยาบาลสหัสขัน
ได้ร่วมกันชนะสูตรก่อนที่จะมอบศพ
ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ท่ามกลางความเศร้าศกเสียใจของคนในครอบครัวนะครับ
โดยเฉพาะนางสาวจันเพ็ญเดชวันภรรยา
เสียใจอย่างมากแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าเห็นสามีพลัดตกลงไปในน้ำต่อหน้าต่อตา
ขณะที่ตัวเธอเองเป็นคนถือมือถือถ่ายภาพนะครับ
โดยนางสาวเจนเพ็ญเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุ
คือเมื่อวานนี้นะครับเธอสามีแล้วก็ลูกน้อยวัยห้าขวบ
ตอนช่วงเย็นหลังจากที่ฝนตกหนัก
ขณะที่กลับรถขับรถกลับบ้านหลังจากไปเที่ยวกันมา
คือทีนี้ฝนมันหยุดแล้ว
ก็เลยจอดรถแวะชมวิวบนสะพานเทพสุดา
คุณผู้ชมสะพานแห่งนี้สวยมาก สวยมากนะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอสหสคัญที่กาฬสินธุ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยนะครับ ค่ะ
แล้วก็หลายคนไปชมพระอาทิตย์ตกที่สะพานแห่งนี้นะครับ
เพราะว่ามันจะมีพระอาทิตย์ที่ตกตัดกับความสวยของน้ำในเขื่อนลำเปล่า
ทีนี้ครับเมื่อกี้เป็นภาพสุดท้ายขอดูอีกทีได้ไหม
ภาพสุดท้าย เนี่ยก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะพลัดตกลงไปและเสียชีวิต

ตัวของผู้ตายไปนั่งที่ขอบสะพานและสักพักหนึ่งมันพลาดไงคุณ
หงายหลังร่วงลงไปเลยนะครับ ตัวของภรรยาถ่ายภาพนี้ไว้ได้
และหลังจากนั้นสามีร่วงลงไปในน้ำภรรยาตกใจอย่างมากเลยนะครับ
แล้วก็จนกระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงเย็นช่วงกลางคืน
ก็อยู่กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยตลอดในการที่จะค้นหาร่างของสามี
กระทั่งได้รับทราบข่าวร้ายเจอร่างสามีตอนเช้านะครับ
ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เลยที่สามีจากไปอย่างกระทันหัน
แล้วก็เห็นสามีตกลงไปในน้ำต่อหน้าต่อตาด้วย
ก็ต้องจัดพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ